คือห้าคนรวมกลุ่มกันไปปล้นเอาใบกระท่อมฮะ

เขาขายอยู่ริมถนนสาย ยี่สิบสี่ โชคชัยเดชอุดม
ตรงข้ามกับเทศบาลเมืองนางรองบุรีรำ

ใช้ปืนไทยประดิษฐ์ยิงขู่เจ้าของร้าน

แหมเรามือเปล่าใครจะไปกล้าสู้กับคนที่มีปืนถูกไหมฮะ
เสร็จแล้วเอาใบกระท่อมสองกิโล

ถูกต้องครับตำรวจไปรวบตัวได้ทั้งหมดเลยฮะ

ยังละอ่อนน้อยอยู่เลย สิบสามถึงสิบหก ปี

คุณตำรวจโรงพักนางรองที่บุรีรำครับพร้อมกับ
สืบสวนก็นำเยาวชนทั้งห้าไปทำแผน

อ้างว่าผมไม่พอใจ

และเคยปาระเบิดใส่ก่อนหน้านี้

ใบกระท่อมที่ผมเอาไปก็เอาไปสองโล

นี่ครับตำรวจก็ยึดไว้เป็นของกลางใบกระท่อมแบบนี้นะฮะ

เอาปืนมาจากไหนก็ต้องไปซักไซส์กันต่อครับ
เพราะมีสองคนที่เป็นเจ้าของปืน

พรบออาวุธปืนเพิ่มอีกด้วย

ลงพื้นที่ไปเจอกับเจ้าของร้านครับ

ขายใบกระท่อมได้แค่สองวันเอง

ให้ลูกชายอายุสิบห้าเฝ้าร้าน

ว่าลูกรู้จักกับคนที่เขาก่อเหตุไหม

ไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มนั้นมาก่อนด้วย

เป็นคนใต้แล้วมาขายของอยู่ที่บุรีรำ

ขายพวกประดับยนต์นะฮะอุปกรณ์เครื่องใช้อะไรต่าง
ใช้เกี่ยวกับรถอยากมีรายได้เพิ่ม
หารายได้เสริมโดยการเอาใบกระท่อมมาขาย
ก็เห็นว่าที่นี่เขาก็ปลูกกันด้วยแล้วก็ไม่ผิดกฎหมาย

แล้วมาทำกันแบบนี้เขาบอกว่ากลัวมาก
ตอนนี้ไม่อยากขายอีกแล้วแต่คงต้องเลิกขายแล้วล่ะใบกระท่อมนะฮะ มาขายได้สองวัน
พอดีให้ลูกชายดูร้านให้แป๊บเดียวครับผมออกมาซื้อของพอดีครับ ตอนนั้นผู้ชายลูกชายโทรไปบอกใช่ไหม เออใช่
ครับผมว่าโดนโดนปืนยิงแล้วก็ มาขโมยใบกระท่อมครับกลางวันแสกๆครับหน้าเทศบาลเลยครับ ขโมยไปสองถุงครับครับผม ถุงละ ตัวนี้สองร้อยยี่สิบบาทครับ กี่ถุงครับ เป็นมูลค่าเงินเท่าไหร่ตอนนั้น
ครับผมสองถุงก็สี่ร้อยสี่สิบบาทครับครับผม แล้วก็มาขโมยแบบกลางวันแสกๆเลยครับผมเพิ่งได้ลงได้ขายได้สองวัน
พอดีวิ่งดูพื้นที่ เลยว่าจะเลิกขายแล้วครับ
เนี่ยครับว่าจะเลิกขายแล้วครับ
ไม่ไหวแล้วฮะเจอแบบนี้นะครับ
ในขณะที่แม่ของหนึ่งในกลุ่มหัวโจกฝั่งนั้นนะครับ
ฝั่งที่ก่อเหตุคุณแม่อายุสี่สิบหก
บอกว่าต้องทำมาหากินเลี้ยงลูกไม่ค่อยได้อยู่บ้าน

คือแม่เองก็ไปทำงานหาเงินมาให้ลูกดูแลลูก
แต่ลูกเองก็ไม่ได้รักเรียนนะครับ
ที่ผ่านมาแม่ก็จะคอยเตือนคอยย้ำบอกลูกตลอดเวลานะครับ
ว่าอย่าไปมั่วสุมกับเพื่อนมากนักนะ
กลัวว่าเขาจะเดินทางผิดแต่ลูกไม่เชื่อครับ
และสุดท้ายมันเกิดขึ้นจริงไงคุณผู้ชมคุณมิ้นครับ
แม่ยืนยันว่าไม่เคยรู้มาก่อนว่าลูกชายมีปืน
แต่แม่ยอมรับลูกแม่ดื่มน้ำท่อมจริง
นี่นะฮะก็คือตั้งแต่เปิดเสรี

ทั้งกินใบทั้งต้มน้ำดื่มกันเกือบทั้งหมู่บ้านเลย
อันนี้แม่บอกนะครับนี่นะฮะ
ก็ไม่คิดว่าลูกจะใช้ปืนไปปล้นใบกระท่อม
แม่เสียใจ แต่แม่ก็จนปัญญาแม่ก็พูดตรงๆอะ ค่ะ

ก็รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีใช่ไหม

คือทั้งเคี่ยวเข็นทั้งเตือนทั้งตี

ตัวเล็กตัวน้อยกันทั้งนั้นเลยนะคะ